แต่ว่าเอาล่ะบางคนเขาก็ยังอยากที่จะเดินทางกลับบ้านเกิดกันอะเนาะ
บางพื้นที่ยังคงมีการจัดงานสงกรานวิถีใหม่

เดี๋ยวพาไปดูที่วัดเวรุวนารามหรือว่าวัดยาง
ในตำบลท่าซุงอำเภอเมืองอุทัยธานีกันหน่อยค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาก็มีแลนด์มาร์คใหม่เกิดขึ้น
ใครมาที่วัดเห็นปุ๊บนี่ต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเลยนะคะ
คือพระราหูค่ะเป็นพระราหูกับพระจันทร์
อันนี้คือป้ายให้อาหารปลานะคะ พาไปดูพระราหูกับพระจันทร์อยู่นี่
ใส่แมส แม้จะเป็นเทพเอ๊ะพระราหูกับพระจันทร์เป็นถือว่าเป็นเทพไหม ต้องใส่แมส
ใช่ไหมก็ยังคงต้องใส่แมสเลยค่ะ
เนี่ยเป็นรูปปั้นที่ปั้นเอาไว้อยู่ริมน้ำนะคะพระราหูสวมหน้ากากผ้าสีขาว
ส่วนพระจันทร์เนี่ยใช้วิธีเพ้นสีเอา เพ้นสีเป็นเป็นแมสหรือเป็นหน้ากากอนามัย อ๋อใช่ใช่
แปะไว้ถาวรเลยค่ะ ชาวบ้านและคนที่มาท่องเที่ยวเห็นเขาก็เอออด
ถ่ายรูปไม่ได้อะ เซลฟี่กันอย่างคึกคักเพราะว่า
ใครจะไปคิดนะคุณ แม้กระทั่งพระราหูและพระจันทร์ยังต้องป้องกันโควิดนะ

พอเราหันไปเจอ ถ่ายรูปบังหมดเลย
ขยับที่ให้พระราหูด้วย พอเราหันไปเจออ้าว
พระราหูยังใส่หน้ากากอนามัยเอ๊ะเราลืมหรือเปล่า
มันก็จะได้เตือนใจเอาไว้เนอะเดี๋ยวพระจันทร์ข้างล่างก็
ข้างล่างไม่ได้เลอะนะคะอันนั้นคือเพ้นเป็นหน้ากากอนามัยให้กับพระจันทร์
แต่ว่าเป็นลวดลายที่แบบดูแล้วก็เหมือนจิตกรรมหน่อย
อะไรอย่างนี้เมื่อก่อนจะเห็นเป็นพระจันทร์ยิ้มอะนะคะ
พระครูนิวาสบุญประดิษฐ์เจ้าอาวาสวัดเวลุวนารามบอกว่า
สาเหตุที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะอยากให้เป็นกุศโลบาย
ประชาชนจะได้ตระหนักตื่นตัวในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า นี่แหละ
อย่างน้อยก็ไว้เป็นเครื่องเตือนใจด้วยว่าครั้งหนึ่ง สองห้าหกสี่
ประเทศไทยและอุทัยธานีเกิดการระบาดและมีผู้ติดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้น
ส่วนที่เทศบาลตำบลฉลุงอำเภอเมืองสตูนค่ะที่วัดดุลยารามนะคะ
ก็ร่วมสืบสารประเพณีสงกรานนามัศกาลหลวงพ่อแก่
มีการจัดกิจกรรมไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ใกล้ชิดผู้สูงอายุ
เป็นการย้อนยุคกิจกรรมพื้นบ้านสืบสารตำนานบ้านจีนนะคะ

วัดเนี่ยมีการจัดให้แห่หลวงพ่อแก่ด้วย
ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสตูนค่ะ
ปีนี้แห่รอบเฉพาะเขตเทศบาลตะบนฉลุงที่เดียวนะคะ
มีขบวนกลองยาวที่นางรำสวมใส่แมสกันทุกคนด้วยนี่ค่ะ
จริงต้องบอกว่าเสียสละนะเพราะว่าอากาศร้อนแล้วเราต้องขยับร่างกาย
แล้วต้องใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้ไปด้วยมันเหนื่อยนะมันหายใจลำบากกว่าเดิม
แต่ว่าก็ต้องจัดงานแล้วก็ต้องทำเพื่อความปลอดภัยก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ประชาชนผู้ศรัทธาและนักท่องเที่ยวก็มีการเข้าวัดทำบุญส่งน้ำพระขอพรจากหลวงพ่อแก่
ซึ่งทางวัดก็มีมาตรการวางแอลกอฮอลเจลไว้หน้าวัดและทางขึ้นนามัศกาลหลวงพ่อแก่
ให้ทุกคนได้ล้างไม้ล้างมือกันก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
หลายพื้นที่ก็เป็นสภาพแบบนี้นะคะก็คือไม่ได้งดจัดงานไปเลยแต่เลือกจัดเฉพาะที่พอจะจัดได้
ที่เป็นลักษณะของวัฒนธรรมต่างนะคะแต่ก็อย่าลืมค่ะป้องกันตัวเองนะคะ